ส่วนความเคลื่อนไหวของรายการชิงแชมป์สโมสรเอเชียนะครับ
ของฟุตซอลซึ่งชมบุรีบูเวฟนั้นเป็นตัวแทนของไทยและเป็นเจ้าภาพ
เคยเป็นแชมป์หนึ่งสมัยเสริมทัพล่าสุดนะครับ
ต่างชาติยังเงียบอยู่แต่ว่าตัวไทยนั้นมีเดียวที่ไม่คาดคิด
แต่ทุกคนนั้นคาดเดาว่าน่าจะเป็นไปได้และเกิดขึ้นนั่นก็คือเจษฎาชูเดชนะครับ
หลังจากจบเกมคู่นี้มีการแถลงข่าวว่าเจษฎาชูเดชนั้นถูกยืมตัวหนึ่งเดือน
เพื่อมาแข่งขันในรายการชิงแชมป์เอเชียให้กับชมบุรีบูเวฟครับ
ต๊อป เจษฎาชูเดช กัปตันทีมสโมสรราชนาวีนำดาวซัลโว
หลังจากผ่านไป สิบ นัดสะสมไปแล้ว สิบแปด ประตู
ผลงานที่โดดเด่นต่อเนื่องทั้งกับสโมสรต้นสังกัดและในนามทีมชาติ
ทำให้ชนบุรีบลูเวฟตัดสินใจยืมตัวเจษดาระยะเวลาสัญญาหนึ่งเดือน
มาเสริมความแข็งแกร่งของทีมสู้ศึกฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียครั้งที่ เจ็ด
ชูเดชเนี่ยเป็นนักกีฬาที่มีความเฉียบคมอย่างมากนะครับ
ก็เป็นดาวซัลโวมาหลายอยู่หลายปีเหมือนกัน
ฉะนั้นเนี่ย ด้านการจบสกอร์เนี่ยเจษฎาเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากนะครับ
เราก็ต้องการคนที่สามารถปิดสกอร์ได้ภายใน ในในในไม่กี่วินาทีนะครับ

ต้องมีเขานะครับต้องมีเขามาช่วยเหลือในการชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้นะครับ
กองเชียร์ราชนาวีก็พร้อมสนับสนุน
ในฐานะเป็นแฟนบอลก็ดีใจมากคืออยากอยากอยากได้อยากได้มานานแล้วครับ
ขอให้สู้ศึกให้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่เพื่อตัวเอง
แต่นี่คือในนามของคนไทยทั้งชาติ

ผมให้คำมั่นสัญญาว่าผมจะทำหน้าที่นะครับ
แล้วก็จะคืนความสุขให้กับกองเชียร์ทั้งของราชนาวีแล้วก็ชลบุรี

ผมจะทำให้เต็มที่แล้วก็คว้าแชมป์ในไทย
เพื่อเป็นของขวัญให้กับกองเชียร์ของทั้งสองทีมครับ
ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดตลอดรายการแข่งขัน
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน